คุณผู้ชมคะติดตามข่าวสารกันกับข่าวเช้าหัวเขียวหกโมงครึ่งตอนนี้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวกันเข้มข้นตลอด สอง ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ เราอยู่กับล่ามภาษามือด้วยนะคะ อาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทร ค่ะ ครับครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ข้างหลังฮะ เป็นไปตามนัดที่สัปดาห์นี้คุณ
อัจฉริยะจะพาแม่ทัวร์ นะครับอัจฉริยะร้องสอบหมอนิติเวช ผมต้องอ่านตามวรรณยุกต์นะ อืม
แม่ ชนหมัดเลขายอทอก็คือยุติธรรม
คือชนหมัดคือเป็นการแสดงความทักทายยินดีกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางกระทรวงยุติธรรมได้มอบเงิน นะครับ เป็นเงิน เยียวยา
เป็นเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีการเสียชีวิตจากคดีอาญานะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหว
จะบอกว่าเป็นคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้ว
มันหลายเรื่องมารุมมาตุ้มกันมาหมด

คุณแม่กับสสเต้มงคลกิจ
ไปที่กระทรวงยุติธรรมครับไปพบกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไปรับเงินเยียวยาผู้เสียหายและก็จำเลยในคดีอาญา
ตามสิทธิที่กฎหมายกำหนดไว้
โดยคุณแม่พะนิดานะครับได้แสดงเช็คเงินสดจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ให้กับสื่อมวลชนดูด้วยนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่พนิดาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เข้ามารับเงินช่วยเหลือเยียวยา
ซึ่งต้องขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรม
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยรู้จักหน่วยงานนี้เลย
ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริง
จนกระทั่งนี่แหละฮะครั้งนี้ครับ
คุณแม่ก็ไม่เคยคิดเลยว่า
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะช่วยประชาชนได้

คือเราไม่รู้จักจริงที่คุณแม่เชิญสื่อมวลชน
เพราะว่าอยากให้มารู้จักกับกระทรวงนี้

คุณแม่ไม่เคยคิดว่าจะได้รับวันนี้ด้วย
ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ด้วย
จนสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็ได้รับการช่วยเหลือ
ทางเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านก็ระบุว่าการมอบเงินเยียวยาครั้งนี้

เงินส่วนนี้เป็นเงินที่ต้องได้รับอยู่แล้วตามกฎหมาย
ไม่ใช่คดีนี้นะคดีอื่นเขาก็ได้กัน
คือไม่ได้หมายความว่าเป็นเพราะว่าคุณตังโมถึงได้รับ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

คือในฐานะผู้เสียหายเนี่ยได้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
แบ่งเป็นยังไงบ้างล่ะใน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนี้
เขาให้เป็นเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยห้าหมื่นบาท
ค่าปลงศพ สองหมื่น บาท แล้วก็ค่าประโยชน์อื่นๆอีก สี่หมื่น บาทนะครับ
คุณอัจฉริยะเนี่ยไปยื่นเคยมายื่นดีกว่าต้องใช้คำนี้
ท่านเลขารัฐมนตรีบอกแต่ถ้าจะสมบูรณ์แม่ต้องยื่นนะ
เพราะแม่เป็นผู้เสียหายโดยตรง
แต่ตอนนั้นถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นคุณแม่ก็ยังอยู่คนละฝั่ง
กับคุณอัจฉริยะอยู่นะฮะนี่แหละครับ
ก็ถ้าแม่มายื่นจะทำงานง่ายขึ้น
แต่โอกาสที่จะได้รับเป็นคดีพิเศษหรือไม่นั้น

แล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะหลายคนยังไม่รู้นะ
เขาได้เรียกคนบนเรือทุกคนมาสอบปากคำในทุกประเด็นแล้วนะนะครับ
พอพูดถึงคุณอัจฉริยะเมื่อวานนี้เขาไปยื่น
เป็นหนังสือต่อพลตำรวจเอกนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
ท่านเป็นเลขาธิการแพทยศภา ร้องให้ตรวจสอบจริยธรรมหมอหมู

นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีไงครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
กรณีให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

อ้าวแล้วคุณอัจฉริยะมองความเห็นของคุณหมอเขาว่ายังไง
คุณอัจฉริยะบอกว่าก็ที่หมอหมูพูดไป
มันสร้างความสับสนให้กับประชาชนที่ตามข่าว
เพราะหลักฐานที่หมอหมูมีเนี่ยมันไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริง

แล้วก็ที่เชื่อว่าบาดแผลขาขวาของคุณตังโม

แล้วคุณแตงโมก็ไม่ได้ตกจากท้ายเรือไงครับ
เลขาธิการแพทยศภาก็รับเรื่องเอาไว้นะครับ
แต่เบื้องต้นก็เห็นว่าการแสดงความเห็นทางวิชาการเนี่ย
เป็นเรื่องส่วนบุคคล นะฮะของคุณหมอท่านนั้นๆบางแจ๊กครับบางแจ๊ก

จริงเขากว่าจะเข้าไทยได้นี่คืออีกหลายปีเลยนะ

คงไม่กลับหรอกเพราะว่าสารอาญามีนบุรีเมื่อวานออกหมายจับอีกนะครับคุณผู้ชมฮะ
นายราจาซุลคาเนีย ซูคาเนียนไฮเดอร์นะฮะหรือว่าบังแจ๊ก
ข้อหาข้อหาอะไรบ้าง๑ความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏภาพของผู้อื่น
แล้วก็ภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อดัดแปลง
ทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงคดีนี้มาจากไหนคุณผู้ชม

ที่คุณกติกรับโทรศัพท์แล้วให้นักข่าวดู
แล้วปรากฏว่ามันเป็นที่เขาอ้างกันว่าเป็นคลิปส่วนตัวของคุณตังโมนะ

ถึงไปถูกออกหมายจับในครั้งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ